อย่ากินของหวานเพลินไม่ฉะนั้นแล้วก็
เดี๋ยวจะโดนใบสั่งเหมือนพระเอก
โดนใบสั่งไม่ใช่ว่าตำรวจสั่งมานะ
ผู้กำกับสั่งลดน้ำหนักหน่อย

นี่แหละค่ะหนุ่มอินดี้พระเอกช่องไทยรัฐของเรา
โดนใบสั่งจากผู้กำกับให้ลดน้ำหนักด่วนเลย
พระเอกละครไทยรัฐของเรานะคะหนุ่มอินดี้บอกผ่านผู้สื่อข่าวบันเทิงบอกว่า
ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าระบายความอัดอั้นตันใจหรือเปล่านะคุณนะ
อินดี้บอกว่าช่วงก่อนจะเปิดกล้องนะพี่นะ
เป็นช่วงที่ได้พักงานละครไงปล่อยใจจอยเลยกินอาหารตามใจปากจนอวบขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยเจอใบสั่งของผู้กำกับค่ะสั่งลดหุ่นด่วน
เจ้าตัวก็บอกไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าเป็นคนที่อ้วนง่ายก็ผอมง่าย
เดี๋ยวกลับไปคุมอาหารก็กลับมาฟิตหุ่น
หุ่นฟิตล่ำได้เหมือนเดิมค่ะ

ละครเรื่องล่าสุดเนี่ยดี้หยุดมาสองเดือน

มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเซอร์วิสตัวเองหนักไปหน่อย
อยากกินอะไรก็กินอยากกินดึกแค่ไหนก็กิน
เอออินดี้มันมีน้ำมีนวลว่ะมันดูแบบมันดูอ้วนขึ้นหรือเปล่า

เราก็บอกเขาไปเลยว่าอ๋อผมมีวิธีพี่อะไรอย่างนี้
ในมุมของทีมงานที่เขาอยากให้เขาก็หวังดีแหละ
เขาอยากให้เราแบบเออแบบออกมาจากกล้องแล้วดูดีดูแบบอะไรอย่างนี้
เราก็เลยโอเคเราก็ไปพยายามลดหุ่นมา
ผมเป็นคนไม่ชอบตัวเองมีกล้ามด้วยนะ
เออเป็นคนแบบชอบแบบปกติอะหุ่นปกติอะไรอย่างนี้
แต่ว่า หุ่นหมีก็ หุ่นหมีก็ดีบ้างดีบ้างในบางสถานการณ์อะไรอย่างนี้
แล้วแต่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
นี่คือจะบอกว่าแอบไปแซวอินดี้มา
เห็นช่วงนี้อินดี้ลงรูปออกกำลังกายที่ฟิต
เชอรี่ก็ไปแซวมาบอกอันนี้ช่วงนี้แบบผอมขึ้นผอมลงนะ
แล้วก็แบบหุ่นฟิตขึ้นอินดี้เขาก็บอกว่า
เอาจริงนอกจากฟิตที่ภูมิกับสั่งแล้ว
คือกองถ่ายไปถ่ายในทุ่งนา
มันร้อนมากร้อนจนกินอะไรไม่ลง
บางคนเขาเหนื่อยแล้วกินอะไรไม่ลงก็ลีนไปตามธรรมชาติเลยนะ

แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามละครทางไทยรัฐทีวีของเราเร็วนี้